ดูเรื่องนี้ที่บุรีรำกันหน่อยค่ะ
ลูกคนนี้เนี่ยนะคะก็กระทำกับแม่นะคะ

แล้วก็ร้องเรื่องนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเข้าไปดูแลแม่คนนี้หน่อยค่ะ
นั่นเป็นเสียงที่ลูกนะคะเมา เมาแล้วก็ซ้อมแม่

แม่ก็แก่มากแล้วก็มีเหมือนกับลักษณะแบบ อัลไซเมอร์ ด้วยอะ ชื่อว่าไง

แล้วเวลาลูกเมาเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงอย่างนี้ทุกทีเลย
เมาทีไรทุบตีแม่บาดเจ็บได้เลือดอะ
ชาวบ้านเขาก็ฟังอยู่เขาก็ทนไม่ไหวมันบ่อยมาก
สุดท้ายเนี่ยค่ะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยคุณยายท่านนี้หน่อย
ดูสิคะดูสภาพของคุณยายนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านดอนยอง
ที่ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกบุรีรำค่ะ

คุณยายท่านนี้ลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายลูกชายไม่ทำงานค่ะ
รอรอจนเบี้ยคนชะลาของคุณแม่ออกมา
เอาเงินนี้ไปซื้อเหล้ามานั่งกินกับภรรยา
เมาได้ที่ก็ตีแม่ตีเมียค่ะ
แม่นะคะเป็นแบบนี้ประจำโดนประจำ
นี่นี่หลักฐานนี่กินเหล้ากินเบียร์แบบนี้
พอไปสอบถามคุณยายทวนค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปี
คือคุณยายเองอายุเยอะแล้ว
แล้วก็เหมือนกับมีลักษณะอย่างที่ดิฉันบอกตอนแรก
คือมีการป่วยมีอาการป่วยเป็นอัลไซเมอร์
เพราะฉะนั้นถามอะไรก็จะตอบไม่ค่อยได้

ไปถามลูกชายคนก่อเหตุนี่แหละก็บอกไม่รู้
จำไม่ได้จำไม่ได้เลยว่าเคยตีแม่

แต่ว่าเวลาเมาจำอะไรไม่ได้จริง

ผมจำไม่ได้ครับเวลาผมเมา

จำไม่ค่อยได้บางทีผมก็ไม่รู้ว่าแม่แกล้มเองหรือเปล่า
เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ดูแกตลอด
ที่อยู่ในคลิปที่มีเสียงยายร้องขอความช่วยเหลือ

ไม่รู้ตัวว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ
จำได้จริงหรือเปล่าหรือจำไม่ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ชาวบ้านบอกเนี่ยพอเงินหมด

แล้วพอเบี้ยเงินชะลาของแม่ออก

เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาไม่มีเงินไป
ไปขอชาวบ้านก็มีนะคะ
แจ้งความชาวบ้านจะแจ้งความทำไม่ได้
เพราะว่าแม่ซึ่งเป็นเจ้าทุกข์ก็หลงลืม
จะไปให้ไปแจ้งความก็คงไม่ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแม่ก็จะถูกวนเวียนทำร้ายอยู่อย่างนี้ค่ะ
เมื่อเวลาที่เขาต้องการเงินหรือว่าเขาเมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเลยตัดสินใจถ่ายคลิปนี้
แล้วก็ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลคุณยายหน่อย
อย่างน้อยให้พ้นมือจากการที่ถูกทำร้าย
จากลูกของคุณยายเองนะคะ สิบหก